เราจะพาไปดูพืชที่รูปร่างแปลกผลิดอกออกใบแผ่กิ่งก้าน
แล้วรูปร่างมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่เคยเห็น
แต่มันออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนไปดูค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูพืชรูปร่างแปลกที่ผลิตดอกออกใบแผ่กิ่งก้าน
แล้วรูปร่างเนี่ยไม่เหมือนกับที่ผ่านมาและออกมารูปร่างเป็นแบบไหน

เริ่มกันที่จังหวัดสตูนต้นกล้วยออกปลีคล้ายดอกไม้
ชาวบ้านพร้อมใจกันนำอุปกรณ์มากันที่บ้านของคุณดำรงศักดิ์
ทองเนียมบ้านเลขที่สามหนึ่งแปดหมู่หนึ่งตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ามีกล้วยต้นหนึ่งออกปลีกลางลำต้น
ต่างก็พากันมาดูและขอโชค
บางคนก็เอาผ้าสามสีมาผูก
บางคนก็จุดทูบบูชาพร้อมกับนำน้ำแดงมาเส้นไหว้
และบางคนก็นำแป้งมาทาเพื่อให้โชคปรากฏ
ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้เป็นกล้วยน้ำว้า
สูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรมีสี่ใบ
ส่วนเมื่อก่อนกล้วยต้นนี้มีเพียงแค่ต่อ
เพราะถูกตัดออกไปทำแกง
พอเวลาผ่านไปจู่ๆลำต้นและปลีกล้วย
ก็งอกขึ้นมาใหม่จึงทำให้ประหลาดใจเป็นอย่างมาก
ชาวบ้านหลายคนที่เข้ามาดูและขอโชค
ต่างมั่นใจว่ากล้วยต้นนี้จะให้โชคอย่างแน่นอน
เพราะโชคที่ปรากฏให้ชาวบ้านเห็นนั้นอยู่กลางลำต้นของต้นกล้วย
ซึ่งก็ไปตรงกับบ้านเลขที่ของเจ้าของต้นกล้วยอีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีต้นหงอนไก่สุดแปลก
ออกดอกเป็นตัวไก่ครับ
ดูแล้วรูปทรงก็คล้ายกับตัวไก่เลยทีเดียว
แต่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือดอกหงอนไก่สีสันเด่นสะดุดตา
เป็นสีชมพูเข้มมีช่อดอกทรงกลมขัดกันเป็นเกลียวแน่น

และมีรูปทรงแปลกๆดูคล้ายกับตัวไก่
หอนไก่ต้นนี้ปลูกไว้ในบริเวณร้านขายของชำ
เลขที่หนึ่งหกสี่หมู่สี่ตำบลดอนกรวย
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ซึ่งคุณสิริพรวิริยาวุฒิหรือเจ๊ต๋อยเจ้าของร้านเขาเล่าว่า
เดิมทีเธอซื้อต้นหงอนไก่มาสิบต้น
และนำมาปลูกได้นานกว่าหกเดือน
กระทั่งมีหงอนไก่แปลกต้นหนึ่งที่ออกดอกมาแล้ว
มีรูปทรงคล้ายกับตัวไก่
จนมีชาวบ้านสังเกตเห็นแล้วมาบอกกับเธอ
ซึ่งเธอเนี่ยก็ลองมาดูชัดก็พบว่า
ดอกหงอนไก่มีรูปทรงคล้ายกับตัวไก่จริง
ซึ่งถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็มีชาวบ้านพากันมาดูและพากันมาตีเลขเด็ด

แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเมื่องวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
และปรากฏว่าดวงดีถูกรางวัลกันทั่วหน้า
เธอจึงเชื่อว่าหงอนไก่ต้นนี้เป็นต้นไม้นำโชค
แต่ว่าแปลกมันก็แปลกแต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้
ความผิดปกติที่บ้านดิฉันกวักมรกฏออกดอก
มันออกย้อยลงมาข้างล่างค่ะคุณ

ตอนแรกว่าแปลกแต่พอเห็นเจ้าของอะเจ้าของแปลกกว่า
ไม่รู้จะขอโชคจากมรกฏหรือคุณใบตองดีเนี่ย